เรื่องเล่าดีๆของคนกรุงเทพเจอกันเป็นประจำ
จอไทยรัฐทีวีหมายเลข สามสิบสอง นี้
เวลาดีตรงนี้นะฮะทุกวันศุกร์บ่ายสามโมง
คุณผู้ชมฮะวันนี้ผมพาคุณผู้ชมเนี่ยโอ้โหมาเห็นทัศนียภาพ
ของกรุงเทพมหานครสวยงามแบบนี้
แต่ถ้าเราอยากให้กรุงเทพมหานครสวยงาม
เราต้องร่วมกันในการพัฒนากรุงเทพมหานครไปด้วยกันนะครับ
และแน่นอนวันนี้เราจะร่วมกันพัฒนากรุงเทพมหานคร
ด้วยเรื่องของการบริหารจัดการและแก้ไขปัญหาขยะนั่นเอง
เพราะว่าเมืองหลวงเมืองที่ยิ่งใหญ่
แน่นอนว่ามีปริมาณขยะมากมาย
ดังนั้นกรุงเทพมหานครจะมีวิธีการในการบริหารจัดการอย่างไร
ติดตามชมเรื่องราวในรายการของเรานะครับ
แต่ว่าเราอยากเชิญชวนคุณผู้ชมกันก่อนเลย

จากรายการของเราเป็นกระเป๋าผ้าดีไซน์เท่เก๋

รักโลกรักสิ่งแวดล้อมไปด้วยกัน

และร่วมแสดงความคิดเห็นต่อรายการของเรานะครับ
หรืออีกหนึ่งช่องทางก็คือเข้าไปที่

ก็ล้วนจะเป็นประโยชน์ในการพัฒนากรุงเทพมหานคร

แฮชแท็กเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในรายการนั่นแหละครับ

ท้ายรายการเราจะมีการประกาศรายชื่อของผู้โชคดี
ได้รับกระเป๋าเท่ๆจากกรุงเทพมหานครไปนะครับ

มีการบริหารจัดการเรื่องของขยะอย่างไรนะครับ

เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปพูดคุย
กับที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกันนะครับ

ไปติดตามการทำงานของกรุงเทพมหานคร

ปัจจุบันนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
กรุงเทพมหานครมีการจัดเก็บปริมาณขยะ
อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยหก ตันต่อวัน
เฉลี่ยอยู่ที่ประชากร๑คน
จะสร้างขยะวันละ สองถึงสาม กิโลกรัมต่อวันนะครับ
ส่งผลให้การเก็บและการกำจัดขยะ
มีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง
สิ่งสำคัญก็คือขยะจำนวนกว่า ห้าสิบ

ที่สามารถนำขยะส่วนนี้มาทำปุ๋ยได้
ซึ่งถ้าประชาชนมีการแยกขยะที่ถูกต้อง

การกำจัดขยะก็จะใช้งบประมาณที่น้อยลงเช่นกันครับ
ดังนั้นเพื่อเป็นการลดภาระในการกำจัดขยะที่ปลายทาง

กรุงเทพมหานครได้ผลักดัน
และขอความร่วมมือจากประชาชน

และสร้างแรงจูงใจอย่างต่อเนื่องและจริงจัง
เรื่องเล่าดีๆของคนกรุงเทพครับ
คุณผู้ชมฮะอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นรายการนะครับ
ว่าวันนี้รายการของเราจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของขยะ
ขยะคือสิ่งที่ทุกคนสร้างขึ้น
แต่เราจะช่วยกันในการบริหารจัดการการลดขยะ
รวมถึงการคัดแยกขยะได้อย่างไร
โดยมีกรุงเทพมหานครเป็นหน่วยงานที่สำคัญในการดูแลเรื่องนี้นะครับ
ดังนั้นเราจะพูดคุยกับท่านที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ท่านพรพรมวิกิตเศษอยู่ตรงนี้ในรายการแล้ว

โอ้โหปัญหาขยะนี้ใหญ่ไหมฮะท่าน
ใหญ่ครับ เราใกล้ชิดประชาชนมาก
ครับ ดังนั้นกรุงเทพมหานครก็ต้องมีวิธีการในการบริหารจัดการ
สิ่งสำคัญนี่แหละฮะก็จะถามท่านที่ปรึกษานะครับว่า
ปริมาณขยะในกรุงเทพมันเยอะขนาดไหนฮะ ครับ
ก็จริงๆแล้วมันคร่าวๆวันละประมาณหมื่นตัน
นะอาจ จะขึ้นลงแล้วแต่เพราะที่ผ่านมามีช่วงโควิดครับ
อยากจะแบ่ง สาม ส่วน ส่วนต้นน้ำ กลางน้ำปลายน้ำได้ครับอือฮึ

ส่วนกลางน้ำก็คือเรื่องของการจัดเก็บ
คือรถที่ขยะที่มาเก็บตามบ้านเรา

ส่วนสุดท้ายก็คือพอได้ขยะแล้ว

อยู่ในกรุงเทพมหานครอาจจะอยู่อำเภอกำแพงแสนบ้าง ครับ

ครับ อันนี้ก็อาจจะมองว่ายังเป็นปัญหา

เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของการคัดแยกขยะ
เห็นว่ากรุงเทพมหานครให้ความสำคัญครับผม

ให้ความสำคัญยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆ ถ้าดูจากตัวสัดส่วน

จะเห็นว่าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแขอินทรีย์ ครับ
หรือที่เรารู้จักกันว่ามีเศษอาหาร

เพราะ ว่า มันเป็นตัวที่ทำให้ขยะมันเหม็นเน่าอ๋อเห รอฮะ

ถ้าเราสามารถแยกมันออกมาได้เนี่ย
มันจะทำให้ตัวขยะอื่นๆ
หรืออาจจะเป็นที่เราเรียกขยะแห้งเนี่ย

ซึ่งอันนี้มันจะมาสอดคล้องกับนโยบาย
ของเขตนำร่อง สามเขตที่เรากำลังจะทำ ครับ

ก็เขตนำร่องเนี่ยมันมาจากที่ประชาชน
เวลาเราพูดคุยไม่ว่า จะเป็นช่วงการรณรงค์หาเสียงครับ

เราจะไปบอกมันไม่จริงอย่างเดียวไม่ได้

โดยในเขตนำร่องเนี่ย อาจจะเริ่มนะครับในการพิจารณาว่า ครับ ครับ

สำหรับที่เราจะแยก ตัวตัวเศษอาหารนี่ออกไป อือฮึ

ว่าในในเขตนำร่องเนี่ย รูทไหนที่ขยะเยอะหน่อย ครับ

แต่ที่สำคัญนะครับคือเราต้องบอกประชาชนด้วยว่าครับ
คุณแยกไปแล้วมันจะมีระบบที่แยกเหมือนกันนะ
ไม่ใช่มาเทรวมและมันไปไหนต่อ อ่าฮะ

และผมเน้นๆว่าตรงเนี้ยสำคัญอย่างยิ่ง ครับ
เพราะเมื่อกี้ถ้าย้อนกลับไปที่คำพูดเมื่อกี้ว่า
แยกแล้วทิ้งไปเดี๋ยวกรทมก็เอาไปรวมกันอีก
ถ้าเราทลายคำพูดนี้ได้ จะสำคัญมากนะฮะ

ก็เป็นการคัดแยกขยะทั่วเขต

ที่ผมคิดนะครับ มี สี่ เกณฑ์
เกณฑ์แรกคือปริมาณขยะต่อ วันนะครับ

เกณฑ์ที่ สาม คือขนาดของเขต
และเกณฑ์ที่ สี่ คือจำนวนชุมชน
น้องแขมคือเกินทั้งสี่เขตเลย เออทั้งสี่เกณฑ์เลย เอาละ
คือเป็นเขตที่ใหญ่ประชากรเยอะขยะเยอะชุมชนเยอะ
พญาไทคือต่ำกว่าเกณฑ์ในทุกมิติ
มีห้างสรรพสินค้าเยอะ มีตัวธุรกิจมีอะไร อย่างเงี้ย อ่าก็ เออ กลางเมืองเลย
เราก็เลือกตรงนั้นเพื่อสะท้อน
อันนี้คือเขตนำร่องเรามีคนมาช่วยในการศึกษา ครับ
ที่ปรึกษาบอกว่ามันต้องเป็นการบริหารจัดการการแยกขยะแบบครบวงจร
ครบวงจรในที่นี่ก็ต้องย้อนกลับไปเรื่องของต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำอีก
ท่านที่ปรึกษาอธิบายคำเหล่านี้หน่อย
ต้นน้ำคัดแยกคืออย่างที่บอกกฎกระทรวงมันมีอยู่สี่อย่างครับ
เหลืออะยังเทรวมอยู่สิ่งที่เขตนำร่องต้องการที่จะผลักดันคือโอเค อันตรายออกไปแล้วนะครับ รีไซเคิลออกไปแล้ว นะครับครับ ครับอืม
ออกไปด้วย ในช่องทางพิเศษ และวางแผนชัดเจนว่าเศษอาหารที่ดึงออกไปเนี่ยครับ
ไปที่ไหนมันจะเหลือแค่ขยะแห้งหรือขยะ อื่นๆ ครับ
เอาไปอัดเป็นก้อนแล้วก็ขายให้โรงปูน
เดี๋ยวเขาก็เอา ไปทำพลังงาน หรือเอาไปฝังกลบอย่างถูกวิธี ครับครับ

หรือเอาไปเผาเป็นไฟฟ้าเลยที่หนองแขมเรามีอยู่ สามร้อยถึงห้าร้อย ตัน อันเนี้ยครับ

ครับ คือถ้ารถมันสร้างความเชื่อมั่นกับประชาชนได้ว่ามีช่องแยกที่ ชัดเจนนะครับ

มันก็สามารถแก้ปัญหาปลายน้ำได้เลย
ลายน้ำที่ไปของเขาของขยะแล้วก็การนำไปใช้ประโยชน์
เห็นว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยมีโครงการเปิดโหวตเกี่ยวกับคำเรียกขยะเลยเหรอฮะ

จริงๆ แล้วขยะมันมีชื่อของมันอยู่แล้ว จะทำยังไงให้มันง่ายที่สุด ครับ
สำหรับประชาชน ถ้าเราจะไปเก็บริมถนนอย่างเงี้ย
ที่จะเป็นที่ที่มาเก็บตามบ้านอะเราก็ไม่อยากให้คุณต้องแบบยากในการต้องแยกขยะ
ถ้ามันแยกเป็นแค่สองอย่าง เอาแบบง่าย ๆ เลย อะมันจะต้องเป็นใช้คำว่าอะไร อ่าฮะ
ที่จะนำมาใช้ในเขตนำร่องเนี่ย ก็เลยเปิดโพลครับทางสำนักประชาสัมพันธ์
ให้ความร่วมมืออย่างดีเราก็ทำนะครับ ก็คือผมก็ให้ตัวเลือกไป ครับ
ก็อาจจะมีเปียกแห้ง ขยะย่อยสลายได้ ไม่ได้ ขยะเศษอาหารขยะทั่วไป อ่า ครับ อ๋อ ครับ
แล้วก็ผลออกมาคือประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะขอให้ใช้คำว่าขยะเศษอาหาร กับขยะ อื่นๆ ครับ
ครับ อ่าฮะครับ ซึ่งอันนี้ดีนะครับ แล้วก็เป็นแนวทางที่เราจะนำมาใช้ในเขต นำร่องเลย
ส่วนช่วงหน้าเนี่ยจะมีคำถามเยอะเลยเอ๊ะยังมีปัญหาขยะตกค้าง
รถมาเก็บไม่หมดจัดเก็บไม่หมดขยะล้นถังจุดทิ้งสกปรก ครับ
อันนี้เดี๋ยวต้องมาถามท่านที่ปรึกษานะฮะว่าเอ๊ะกรุงเทพมหานครเนี่ย
จริงๆแล้วมีแนวทางในการดูแลเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วแต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามช่วงหน้านะครับ ครับผม นะครับ
คุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมรายการฮะคราวนี้มาร่วมลุ้นรับของที่ระลึกจากกรุงเทพมหานครนะครับ
นี่เลยกระเป๋าผ้าดีไซน์เท่เก๋รักโลกรักสิ่งแวดล้อมไปด้วยกัน
เพราะวันนี้เราพูดถึงเรื่องของขยะการคัดแยกต่างๆเพื่อที่จะร่วมกันในการรักสิ่งแวดล้อมด้วยนะฮะ
ดังนั้นรับกระเป๋านี้ไปเลยเพื่อที่จะนำไปจับจ่ายซื้อของจุของได้จุใจ
จากนั้นคุณผู้ชมก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวในรายการเข้ามานะครับ
โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ก็ได้นะครับจะมีการเปิดช่องรับความคิดเห็น
ซึ่งทุกความคิดเห็นนั้นล้วนเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนากรุงเทพมหานครไปด้วยกันนะครับ
แล้วก็ลุ้นรับของที่ระลึกไปเลยนะครับแต่อย่าลืมทุกท่านที่แสดงความคิดเห็นมา
แฮชแท็กเกี่ยวกับเรื่องราวในวันนี้ด้วยแฮชแท็กนี้จะเป็นแฮชแท็กที่สำคัญเลย
แล้วก็รอรุ้นกันนะฮะท้ายรายการเราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดี
ได้รับของที่ระลึกกระเป๋าผ้าดีไซน์เท่ๆเก๋ๆจากกรุงเทพมหานครนะครับ
เราเห็นแนวทางของกรุงเทพมหานครคือจริงๆชัดเจนนะครับ
แต่ทีนี้ก็ต้องยอมรับว่าเมืองหลวงขยะก็จะเยอะ
คำถามเหล่านี้ก่อนครับว่ากรุงเทพมหานครทำอย่างไร
เกี่ยวกับ รถไม่มาจัดเก็บบ้าง
ล้นถังบ้างหรือว่าจุดทิ้งสกปรกบ้าง
เรื่องของจัดเก็บ เนี่ยครับ
ผมคิดว่ามันยังมีชุมชนกลางเมืองที่มันอยู่ริมคลองที่ ซอยมันเล็กๆอะ ครับอือฮึครับ
ตอนนี้เราต้องใช้ทางอาสาสมัครที่จะเป็นชักลากออกมา ครับ อ๋อ

ใช่ เพราะว่ารถมันเข้าไปถึงไม่ได้

แล้วรถที่เขาจะมาเก็บอะมันไม่ไม่ได้มาตั้งแต่บ่าย
ผมคิดว่าเออมันมีแนวทางแหละ
เราลงทุนในรถ คันเล็ก ๆ ไปตามบ้านครับ
ก็อาจจะมาแค่รู้แล้วรถจะมารับสาม
ทุ่ม สองทุ่มครึ่ง ครับ

แล้วเก็บของทุกบ้าน แล้วมาเจอกันครับ
เรื่องของจุดทิ้งที่แบบว่าพอเก็บไปแล้วยังเป็นจุดทิ้งที่สกปรกอยู่อันนี้

คืออันนี้มันเป็นปัญหาที่แบบ หลายประเทศเขาก็เจอหลายเมืองก็เจอครับ ครับ
คืออย่างต่างประเทศที่เขาแบบยกเป็นแบบกรณีที่ดีอะ ครับ
มันก็คือการที่ประชาชนรู้เวลาแล้วก็เอามาวาง ครับ
หรือกฎหมายที่เข้มงวดว่าห้ามให้ถุงขยะแตะพื้น
ซึ่งอันนั้นมันก็อาจจะเป็นแนวทางในอนาคตที่เรา พิจารณาครับ
แต่อีกอันหนึงที่ผมคิดว่าน่าจะส่งเสริมได้คือ เรื่องของการใช้เศรษฐศาสตร์พฤติกรรมอะ ครับ
ตัวอย่างที่เห็นชัดเลยนะครับ คือตาวิเศษเห็นนะเมื่อ ก่อน อ่า นี่สำคัญ
แค่เป็นแบบสติกเกอร์เป็นตาอะไรอย่างเงี้ย
พฤติกรรมคนให้ทำในทางที่เราอยากจะพัฒนาส่งเสริม ครับ
ความคิดเห็นเหล่านี้ทางกรุงเทพมหานครเนี่ย
เปิดรับความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะจากคนกรุงเทพมหานครเข้ามาอยู่แล้ว ครับ
ตัวอย่างที่ดีก็คือโพลที่เราเปิดกับทางเพจสำนักประชาสัมพันธ์เลย ครับ
ผู้ว่าไลฟ์ ตอนที่ไปเก็บขยะ เก็บอะไร ครับ อ่า
คนก็คอมเมนต์เป็นหมื่นๆนะ
แล้ว จริง ๆ แล้วผมก็ให้ทีม งานไล่คอมเมนต์ในวิดีโอท่านนะ เออครับ
ว่าได้ความรู้เยอะเลยนะ ครับ ผมคิด ว่าเราคิดอย่างเดียวไม่ได้ต้องรับฟัง ใช่ ไหมฮะ เออครับ
ถามถึงเรื่องของอัตราการให้บริการจัดเก็บขยะหน่อยฮะครับผม
กรุงก็ยังถามอยู่จะเท่าเดิมหรือว่าอีกหน่อยจะเพิ่มไหม
ถ้าเราต้องมีการแยกขยะอะไรเพิ่มเติมฮะครับครับ
คือตอนนี้มันถ้าสมมติครัวเรือนนะครับ ต่ำกว่าเท่าไหร่ก็ ยี่สิบ บาทใช่ไหมครับ ครับ
แต่มีแผน ที่เขาพิจารณาประมาณ สามสิบ ปีที่แล้ว ว่าจะเพิ่มจาก ยี่สิบ เป็น สี่สิบ ใช่ไหมครับ ครับ ครับ อ่า
เพราะจะมีค่าขนค่าจัดเก็บค่ากำจัดอะไรด้วย บวกกัน ยี่สิบบวกยี่สิบ นะครับครับ
ก็ตอนนี้คือแผนมันถูกเลื่อนมาต่อปี
สองอาทิตย์ที่แล้วท่านผู้ว่าก็ได้เลื่อนอีก ปีหนึ่งครับ

ถ้ามาเจอเรื่องการเพิ่มค่าใช้จ่ายในการเก็บขยะก็ก็ไม่ดี
แต่ในระหว่างปีนี้ จะขอเพิ่ม ครับ
ก็คือจะตั้งคณะกรรมการเพื่อมาพิจารณาเรื่องมิติอื่นๆ
เราคิดครบถ้วนหรือยังไอ้ค่าธรรมเนียมเนี้ยที่ขึ้น
ขึ้นมันก็โอเค มันก็ทำให้คนไม่อยากสร้างขยะเพราะมันแพงขึ้น
แต่ครบถ้วนหรือยัง
อาจจะมีเรื่องของว่าถ้าคุณสามารถแยกเศษอาหารออกมาได้

อันนี้อันนี้พูดถึงร้านอาหารพูดถึงห้างด้วย ครับ
เพราะว่าตอนนี้เรายังพูดถึงแค่ตัวขยะขยะอย่างเดียว
แต่ถ้าเราแยกเป็นแต่ละประเภท อือฮึ

ร้านอาหารถ้าคุณ แยกเศษอาหารคุณแยกได้

หรือไม่เก็บเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ครับ อ๋อ

แต่ในอนาคตสามารถเป็น
ไม่รู้ละอันนี้ผมให้ตัวอย่างต่างประเทศนะ อ่าฮะครับ
ต่างประเทศประชาชนเหมือนต้องมีถัง

แต่คุณก็ถ้ามีถังเล็กแล้วคุณขยะเกินอะ

การเก็บอัตราค่าธรรมเนียมแบบขั้นบันได ครับ

ก็อาจจะมาคิดกัน ในในสถานครับ
ก็เป็นขั้นตอนที่กรุงเทพมหานครกำลังคิดกันอย่างรอบคอบ

ในการที่จะดูเรื่องของอัตราค่าบริการ

นะครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมรายการฮะ
คราวนี้มาร่วมลุ้นรับของที่ระลึกจากกรุงเทพมหานคร
นี่เลยกระเป๋าผ้าดีไซน์เท่เก๋
รักโลกรักสิ่งแวดล้อมไปด้วยกัน
เพราะวันนี้เราพูดถึงเรื่องของขยะ

เพื่อที่จะร่วมกันในการรักสิ่งแวดล้อมด้วยนะฮะ

เพื่อที่จะนำไปจับจ่ายซื้อของจุของได้จุใจ

จากนั้นคุณผู้ชมก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวในรายการเข้ามานะครับ
ของกรุงเทพมหานครโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ก็ได้นะครับ
จะมีการเปิดช่องรับความคิดเห็น

ต่อการพัฒนากรุงเทพมหานครไปด้วยกันนะครับ

แต่อย่าลืมทุกท่านที่แสดงความคิดเห็นมา
แฮชแท็กเกี่ยวกับเรื่องราวในวันนี้ด้วย
แท็กนี้จะเป็นแฮชแท็กที่สำคัญเลย

ท้ายรายการเราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดี
ได้รับของที่ระลึกกระเป๋าผ้าดีไซน์เท่ๆเก๋ๆจากกรุงเทพมหานครนะครับ

ขยะชิ้นใหญ่ ท่านที่ปรึกษาฮะขยะชิ้นใหญ่หลายคนเอ๊ะอะไรคือขยะชิ้นใหญ่ ครับ
อันไหนเรียกว่าชิ้นใหญ่อะไรยังไงบ้างครับ

ให้คำชี้แจงตรงนี้หน่อยครับ
ก็จริงๆพวกแบบโซฟาตู้เย็นอะไรใหญ่ๆ
ที่เราคงอยู่ดีโยนทิ้งให้คนมาเก็บไม่ได้ ใช่ป่ะ ไม่ได้
จริงแล้วกทมมีการร่วมมือกับชุมชน
ที่จดทะเบียนอะไรต่างๆอยู่แล้ว
มีการนัดวันที่จะมาเก็บ
กติแต่อาจจะต้องเน้นการสื่อสารกับประชาชนทั่วไป
คนอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในชุมชนว่าก็มีบริการนี้ ครับ
ก็สามารถพูดคุยกันได้เลยก็เป็นบริการที่ทำให้สาธารณะ
หรืออาจจะมีการนัดวันโดยเฉพาะตรง ไหนที่ประชาชนสามารถนำครับ
ครับ อ่าอันนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่กทมดำเนินการมานานแล้ว ครับ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะความไม่แข็ง ครับนี่ก็อีก

คือมีบริการแต่แค่อาจจะอาจจะยังไม่ได้เข้าถึงเรื่องของ

ที่นอนหมอนมุ้งบางทีตกไปอยู่ในคลอง

คลองมันคือมันเรื่องของแนวคิดคนนะ
คือคุณทิ้งขยะไว้ที่สวน ครับ
คุณหายไปคุณกลับมามันอาจจะอยู่ที่นั่น เพราะมัน อ่าฮะ
แต่คลองคุณทิ้งลงคลองอะมันไหล
ซึ่งอันนี้มันทำให้คนเนี่ยที่คนที่ไม่ได้สนใจ

อือฮึ อ่าผมว่าอันนี้อันตรายแล้วชุมชนริมคลอง
เป็นคนที่ได้ประสบปัญหาเยอะ อื

ก็กลายเป็นไอ้ประเด็นที่คนหาว่าประเทศไทยสร้างพลาสติก

ขยะชิ้นใหญ่ประเภทพวกกิ่งไม้ใหญ่
ก็เป็นประโยชน์ต่อไปได้ มันต้องมีที่ไปของมันที่เป็นประโยชน์ ครับคือ

ในการที่ต้องเอาผลิตภัณฑ์กลับคืนมา

ผมต้องหาวิธีการที่จะเอาไอ้ตู้เย็นอันนั้นกลับคืนมาให้ได้

หรือว่าเป็นแบบอาสาสมัครอย่างนี้นะครับ
ถ้าผู้ผลิตสามารถค้นคว้าในการเอาไอ้พวกผลิตภัณฑ์

แล้วเขาจะดีไซน์ผลิตภัณฑ์ในอนาคตออกมา

แกะของปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็เพื่อนำไปสร้างอันใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อาจจะลดขั้นตอนในช่วงกลางน้ำอย่างกทมในการ จัดเก็บ ใช่กทมก็ มามาเก็บ

แต่ถ้าประชาชนต้องการใช้บริการเรื่องของการจัดเก็บขยะชิ้นใหญ่เนี่ย

ก็ ผมคิดว่า สำนักงานเ สำนักงาน เขตได้ไหมใกล้บ้าน
ขตแจ้ง แจ้งแจ้งสำนักงาน เขตได้เดี๋ยวเขา ประสาน ครับ อืม นะ

ไม่ใช่อยู่เราจะทิ้งวันนี้ โดยไม่ ได้นัดหมาย ก็ไม่ได้ใช่ ใช่ใช่นัดครับ
ต้องพูดกับสำนักงานเขตแล้วก็นัดหมายกัน อืม
เป็นบริการที่เขาทำกับประชาชนอยู่แล้ว
ท้ายสุดตรงนี้อยากให้ท่านที่ปรึกษาได้ได้พูดกันอีกครั้ง

ถึงเรื่องของประโยชน์ในการคัดแยกขยะ
แล้วก็แนวนโยบายการทำงานของกรุงเทพมหานครเชิญครับ

คือตอนนี้กทมใช้เงินในค่ากำจัดขยะเยอะ
ก็ใช้แบบเกือบหมื่นล้านอะ
ซึ่งอันเนี้ยมันคือขยะที่เราสร้างมาต้องเอา ไปกำจัดครับ
คือถ้าเราลดให้มันไม่มีขยะตั้งแต่แรกอะ
ค่ากำจัดมันก็จะลดโดยปริยายอยู่แล้ว
เราต้องเริ่มต้นตั้งแต่ต้นทาง
ทำยังไงให้ลดการผลิตขยะ
ที่เลือกได้ที่แบบเป็นอะไรที่ส่งเสริมการใช้ซ้ำเช่น ไม่ต้องใช้ขวดครับ
เพราะว่าผมมีแก้วเหล็กของผมที่ผม ใช้ได้หลายรอบหรือพกถุงผ้า ครับ
อาจจะดูเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับแต่คุณใช้ถุงผ้าอันนึงคุณอาจจะ ครับ
ประหยัดไอ้ถุงพลาสติกไปอีกร้อยอันก็ได้ที่จะกลายเป็นขยะ อันเนี้ยมัน ครับ
เกี่ยวกับตัวเองเราเริ่มจากตัวเองได้นะครับส่วนกทมมีหน้าที่ทำทั้งสาม ครับ
ขั้นตอนอยู่แล้วแหละ ก็ต้องทำให้มันดีที่สุดนะครับ สร้างความเชื่อมั่นครับ ครับ
นี้ก็สำคัญทำยังไงให้ประชาชนอยากแยก ไม่ใช่มาบ่นว่าแยกไปก็ ครับ
ไม่ได้อะไรอันเนี้ยหน้าที่ของกทม คือประชาชนกับกทมต้องเจอครับ
ทำอะไร กทมต้องเจอเขาอะ นะครับ อันนี้สำคัญ อ่า ครับ
นะครับท่านพรพรหมวิกฤตเศรษฐ์นะฮะที่มาพูดคุยกันในวันนี้
ของการบริหารจัดการขยะการคัดแยกขยะ
และที่สำคัญการทำหน้าที่ของกรุงเทพมหานคร
ในการดูแลปัญหาขยะในเมืองหลวงเมืองใหญ่นี้

เรื่องเล่าดีๆของคนกรุงเทพแล้วนะครับ
หวังว่าเราจะเจอกันในโอกาสต่อไปแต่ที่
สำคัญเราจะได้ร่วมมือกันในการพัฒนากรุงเทพมหานคร
ที่สวยงาม และเป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับทุกคนนะครับ วันนี้ผมสืบสกุลพันธ์ดีลาคุณผู้ชมครับ